ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยรับประทานส้มตำครกนึงเนี่ย

ถ้าเป็นทะเลก็สุดเลยสามร้อยเออ
แต่ว่านี่ค่ะสาวเมืองดอกบัวนะคะ
สาวจังหวัดอุบลราชธานีโพสต์เล่าเรื่องราวบอกว่า
ตกใจค่ะทานส้มตำครกละสี่ร้อยสี่สิบนะคะ
คนที่โพสต์ก็คือนางสาวสุพรรณสาทวีสารหรือว่าตุ๊กตานะคะ

ส้มตำทะเลรวมและขนมจีนหนึ่งถ้วย
จากร้านส้มตำเจ้าประจำแห่งหนึ่งในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
สั่งผ่านโปรแกรมแชทแล้วก็ให้ทางร้านมาส่ง

เพราะชำระเงินค่าส้มตำรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบ บาท
ซึ่งก็คิดว่าเป็นราคาที่แพงเกินไปนะคะ
เราลงพื้นที่ไปสอบถามฟังเธอเล่าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก็คือเคยซื้อทานถ้าเป็นกุ้ง
กุ้งแล้วก็ปูม้าก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ
แต่วันนั้นก็สั่งเป็นแบบรวม
คิดว่าแพงสุด สองร้อยห้าสิบ บาท
แต่ว่าวันนั้นวันนั้นตุ๊กตาสั่งน้องเขา
ตำรวมหนึ่งตำรวมทะเลหนึ่ง
แล้วก็ขนมจีนถ้วยเล็กถ้วยหนึ่ง
ที่เขาขายถ้วยสิบห้าบาทนะคะถ้วยหนึ่ง
แล้วก็ตุ๊กตาจะ ถามตลอดว่า

ถ้าตุ๊กตาซื้อของจะถามทุกเจ้าว่า
ทุกร้านเลยว่าเท่าไหร่เพราะว่าจะเตรียมเงินไว้ให้เขา
เพราะว่าเขาส่งฟรีกลัวเขาไม่มีตังค์ทอน
ก็เลยจะเตรียมเป็นจำนวนเงินไว้ให้เขา
แต่ว่าวันนั้นน้องเขาก็ยังไม่ตอบแชท
มีแต่บอกว่ากำลังออกไป
แต่ว่าหนูถามจำนวนก็ไม่คิดว่าจะแพงขนาดนั้น
ก็เตรียมเงินไว้ประมาณสองร้อยกว่าบาท

ล่าสุดทางร้านได้โทรมาขอโทษคุณตุ๊กตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

จากว่าใส่เนื้อปลาแซลมอนไปด้วย
คุณตุ๊กตาบอกว่าที่ผ่านมาร้านอื่นก็มีปลาแซลมอน
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามันไม่ได้แพงขนาดนี้นะ
หรือหากเป็นราคานี้ทางแม่ค้าก็ต้องมีการแจ้งลูกค้าก่อนว่าราคาเท่าไหร่
ถ้าแพงเกินไปก็จะได้สั่งเมนูอื่นแทน
แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่เอามาโพสต์นะ
เพียงแต่อยากเตือนทุกคนให้เป็นอุทาหรณ์ว่าการจะสั่งสินค้าผ่านทางแชทเนี่ย
ต้องชัดเจนเรื่องของราคาแล้วก็สินค้า
ส่วนแม่ค้าก็ขอให้มีความรับผิดชอบจำหน่ายสินค้าให้ตรงตามราคาป้าย
ทีนี้ล่าสุดค่ะแม่ค้าเจ้าของร้านส้มตำชื่อว่านางสาวแนนน้อยนะคะ
ออกมาชี้แจงว่าวันนั้นเนี่ยลูกค้าสั่งส้มตำรวมเป็นรวมทะเลทั้งหมดห้าอย่าง
คือมีปลาแซลมอน๑๔๐บาทปลาหมึกหกสิบบาทกุ้งเจ็ดสิบบาทหอยแคลงแปดสิบบาท
หอยแมลงผู้หกสิบบาทพร้อมกับใส่ข้าวโพดอีกสองฝักแล้วก็ขนมจีนด้วย
แต่วันนั้นที่ไม่ได้บอกราคากับลูกค้าไม่ได้ตั้งใจจะหมกเม็ดอะไรหรอกค่ะ
แต่เนื่องจากว่าฝนมันตกแล้วก็รีบรีบออกไปส่งส้มตำให้กับลูกค้า
เนื่องจากว่ามีคนสั่งมาเยอะออกไปส่งพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ
ก็เลยไม่ได้แจ้งราคาก่อนอะฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
พอดีมีคนโทรมาสั่งส้มตำหนูก็ว่าแป๊บนะหนูก็รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้ตอบตำเสร็จหนูจะออกไปฝนตก
จังค่ะหนูก็ว่ามันมีแซลมอนด้วยค่ะอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็โพสต์หนูก็เลยไปเม้นว่าพี่
แต่ว่าหนูไม่ได้ใส่อย่างละนิดละหน่อยหนูใส่แบบถุงใหญ่เลยถุงนี่ค่ะที่หนูใส่ไป นี่ค่ะเกือบเต็มเลยนี่ โอ้
เอาจริงก็ถุงใหญ่อยู่นะ ถุงใหญ่นะเขาบอกอะ
ทีนี้แม่ค้าบอกว่าพอลูกค้าแสดงความไม่พอใจแบบนี้นะคะ
ก็เลยบอกลูกค้าบอกว่าให้ลองดูก่อนว่าที่ใส่ให้ไป
มันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า แล้วก็พร้อมกับขอเลขบัญชีนะคะ

แต่ลูกค้าแสดงความประสงค์ว่าไม่ขอรับเงินคืน
หลังจากที่เรื่องนี้มันเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
ลูกค้าเป็นเจ้าประจำของร้านนี้ก็พยายามบอกว่า
ออกมาชี้แจงเถอะเพราะว่าตอนแรกเธอกะว่าจะให้เรื่องเงียบไป
ไม่พูดนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าวัตถุดิบมันราคาสูง
ก็เลยต้องมีการขายราคาสูงตามไปด้วยนะคะแล้วก็ มีป้ายแสดงราคาไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะ อา ค่ะ งั้นเวลาที่เราสั่งอะไร เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองแล้วกันนะ สอบถามว่าสิ่งที่เราซื้อไปเนี่ยมัน ค่ะ